ผู้พูดก็อาจจะไม่เคยพูดเรื่องแบบนี้ในที่สาธารณะ
อันนี้จริงเป็นเป็นครั้งแรกที่มีการคุยเรื่องแบบนี้ในที่สาธารณะแล้ว
แล้วแต่พูดอยู่บนม็อบด้วยบนเวทีม็อบ
มันก็เลยเป็นเรื่องที่มันไม่คุ้นเคยกันนะครับ
ทั้งคนพูดและก็คนฟังนะครับ
คือหมายถึงไม่รู้ว่าคือคือควรจะใช้คำแบบไหน
จังหวะจะโคนแบบไหน ท่วงทำนอง แบบไหน อ่า พูดได้ พูด ได้แค่ไหน
ผมว่าก่อนนิดเดียวผมว่าบอกกรลายจุดเนี่ยมองโลกในแง่ดีเกินไปนะครับ
ผมก็เชื่อมั่นในบอกกรลายจุดนะแต่ว่าผมมองว่าท่านมองโลกในแง่ดีเกินไป
ทุกอย่างที่มีการเคลื่อนไหวมันเป็นกระบวนการเราทราบอยู่แล้วนะฮะ
มีจากต่างประเทศมามีใครสมศักดิ์เจียมใครหรือก็
ผมถึงบอกว่าผมถามว่าถามคุณจอมขวัญก็ได้ว่า
สถาบันพระมศัตริย์มีปัญหาตรงไหน
มันไม่ได้เกี่ยวข้องเลยมันอยู่ภายใต้รำนูนแล้วก็ท่านก็อยู่เหนือการเมือง
ท่านไม่ได้มาสั่งใครว่าให้เป็นนายก

คุณคุณธกร
ถ้าถ้าเราถามว่าสิ่งใดสิ่งเหนือผม

ผมพูดถึงถ้าคุณตั้งคำถามต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่ง

สิ่งนี้มีปัญหาหรือไม่คำตอบเป็นไปได้หลาย

ไม่ได้มีคำตอบเพียงว่ามันไม่มีปัญหา
มันควรจะเป็นแบบนั้นได้โดยเรื่องทั่วไปก่อน แล้วมันแล้วมันเกี่ยวกับการบริหารประเทศหรือเกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่ของ
ของประชาชน เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวแต่ว่าผมปัญหาผมก็คือว่าเนื่องจากมันมีกฎหมายนี้อยู่

พูดด้วยการให้เกียรติด้วยความเคารพแล้วเนี่ย

แม้แต่เอาข้อที่จริงมามาพูดกันบนบนทีวี

คุณธนกรคุณไม่ได้อยู่ในอยู่ในมุมที่จะต้อง

โดนโดนหนามมันตำอะโดนโดนความคม

ดังนั้น ต่อให้คุณถามขึ้นมา
เวลาผมตอบอะ ผมมีคำตอบ

ในใจนะแต่ว่าผมไม่สามารถ

แล้วแม้แต่การที่ผมพูด

ผมไม่มั่นใจว่าสิ่งที่ผมพูดออกไปนั้นเนี่ย

คือสำหรับผมแล้วเนี่ยผมไม่เห็นว่า
มันมีปัญหาตรงไหนเลย ผมคิดว่ามันมีปัญหาตรงไหน
เพราะว่าชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนหรือเราการใช้ชีวิตอยู่เนี่ยนะฮะ
ผมว่าไม่ได้เกี่ยว อันนี้พูดถึงข้อเรียกร้องถูกไหมคะ
ไม่ได้พูดถึงกฎหมายหนึ่งหนึ่งสอง พูดถึงกฎหมายหนึ่งสองนี่แหละ
เพราะฉะนั้นคือวันนี้เนี่ย การพัฒนาประเทศต่างมันก็เดินหน้าไปนะฮะ
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยสถาบันพระมหากษัตริย์เองเนี่ย
ท่านแบบสร้างอะไรที่ให้พี่น้องโดยเฉพาะรายการที่เก้ารายการที่สิบเนี่ยนะฮะ
ทุกวันนี้เราเห็นพระเมตตามากนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ผมอยากจะบอกน้องหรือทุกคนว่า ทำไมเราไม่ ไม่เสนอแนวคิดหรือในด้านอื่นเนี่ย
ที่ไม่ใช่พุ่งเป้ามาเลยว่าหนึ่งหนึ่งสองเลยนะครับและเคลื่อนไหวกันอย่างโจ่งแจ้ง

ยกเลิกเอ่ยหรือหรือมาตราหนึ่งหนึ่งสองว่าต้องมีเนี่ยคือสำหรับผมเนี่ยนะฮะ
อย่าว่าแต่รัฐบาลเลยนะฮะสำหรับผมผมต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดในมาตรานี้นะฮะ

คือสถานการณ์การเมืองก็การเคลื่อนไหวก็จะเป็นไปล้อกับ สิ่งที่สถานการณ์การเมืองในปัจจุบันนี้
อย่างเช่นตอนนี้แม้ว่าจะไม่มีม็อบใหญ่เนี่ยแต่ว่าพบว่ากิจกรรมทางการเมืองเกิดขึ้นที่สอนอ

ตอนที่แต่ละกลุ่มเนี่ยไปมอบตัวงั้นข่าวทางการเมืองตอนนี้คือ
ข่าวที่นักกิจกรรมต่างเนี่ยถูกดำเนินคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะครับ
แล้วปรากฏว่า ขบวนที่ไปสนับสนุนไปไปเชียร์ไปทำกิจกรรม
กันอย่างเมื่อวานนี้กิจกรรมที่ยานนาวานี่เต็มรูปแบบเลย นะครับ
เขาเขาจัดเต็มเลยงั้นก็รูปแบบเขาก็ปรับตัวจากม็อบขนาดใหญ่
เขาไปทำกิจกรรมหน้าสอนอกันนะครับ
ดังนั้น ผมผมผมมองว่าหลังจากปีใหม่หลังจาก ช่วงเวลาสอบนะครับ
พอปีใหม่มาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเริ่มตั้งหลัก นะครับ

แต่แน่นอนรัฐบาลก็ ก็จะต้องยันกันไป
ตอนนี้อยู่ในภาวะที่ยันกันไปยันกันมา
ตอนนี้ฝ่ายรัฐบาลเป็นฝ่ายลุกแล้ว
เพราะเริ่มดำเนินคดีทางการเมือง
แต่ว่านั่นแหละมันก็จะกลายเหมือนเป็นผู้เล่นด้วยกันนะ

ดังนั้นคดีความที่รัฐบาลดำเนินการมาเนี่ย
ผู้ชุมนุมเขาก็จะหยิบเอาประเด็นนี้กลับมาเป็นประเด็นสวน
ทิ่มแทงกลับว่านี่เป็นการกระทำที่ไม่ไม่ไม่มีความชอบธรรมนะครับ

เขาก็จะลากประเด็นเรื่องหนึ่งสองอะชี้ไปถึงประเด็นที่เขาเคยชี้มาก่อนหน้านี้ว่านี่ไง
อยู่ตรงนี้ไงมีปัญหาแบบนี้จริงๆเนี่ยเนี่ยมันก็จะพันกันแบบนี้แหละและไอ้ความคาดหวังรัฐบาลที่จะใช้กฎหมายเนี่ยในการที่ควบคุมสถานการณ์
จะไม่เกิดมันจะไม่เกิดการควบคุมสถานการณ์นะครับ
แต่ว่ามันจะออกไปในรูปแบบอื่น
ไม่มีม็อบไม่มีการปลาใสนี้บนเวทีม็อบก็อาจจะไม่มีแบบนั้น
แต่ว่ารูปแบบมันจะออกเป็นพิษดารไปเรื่อยเลย

คือการมีหนึ่งหนึ่งสองในช่วงปลายปีนี้สมมุติว่าถ้ามีม็อบกลับมาช่วงต้นปีเนี่ย
เท่ากับว่าหนึ่งหนึ่งสองไม่ได้ทำให้น้อยลงเล็กลงเหรอคะ
ไม่ผมผมผมผมไม่คิดว่ามันจะกลายมันจะเป็นประเด็นที่ทำให้การเคลื่อนไหวนั้น ลดลงนะครับ
แต่แน่นอนนะการความระมัดระวังนี้ผมคิดว่า อาจจะมีความระมัดระวังมากขึ้น นะครับ
ซึ่งอันเรื่องอาจจะเป็นเรื่องที่ดีก็ได้นะครับแต่ว่าประเด็นที่เขาชี้ขึ้นมานอกจากประเด็นเกี่ยวกับการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วเนี่ย
ก็จะชี้ไปที่ประเด็นเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมากขึ้น
จะกลายเป็นกลายต่างคนก็ต่างจะหยิบสิ่งนี้มาเป็นเครื่องมือในการต่อสู้ทางการเมืองกัน
คือจะเป็นประเด็นที่หยิบมาพูดอีกหนึ่งประเด็นใหญ่อย่างนี้หรอคะ?
ถูกต้องถูกต้อง ตรงนี้ผมนิดเดียวผมต้องขอยืนยันนะฮะว่าว่าการดำเนินคดีต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่นโยบายของท่านนายกหรอก
คือท่านนายกเองเนี่ยท่านก็ไม่อยากให้บ้านเมืองสงบอยู่แล้วนะ
เห็นได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยท่านนายกก็ ประนีประนอมเยอะมากนะครับแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยทุกวันนี้ ท่านก็ทำงานอย่างเดียว
กำลังติดตามงานเช่นใช่ไหมติดตามรถไฟฟ้าเปิดรถไฟฟ้าไปพบพี่น้องประชาชนต่าง
ท่านก็พยายามลดความขัดแย้งต่างๆนะครับแต่ว่าคดีความก็ดำเนินการไปตามปกตินะครับ
ส่วนม็อบเองเนี่ยวันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณนะที่ที่ไม่ได้ชุมนุมปิดถนนอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะ
แต่ผมเชื่อว่าเข้าใจว่าภายในม็อบเองเนี่ยช่วงนี้ก็อาจจะมีปัญหากันบ้างใช่ไหมมีคนออกบ้างอะไรบ้างครับตามที่เป็นข่าวนะครับ
ผมเชื่อว่าการเคลื่อนไหวต่างเนี่ยหลังจากปีใหม่เนี่ยม็อบก็คงก็คงเคลื่อนไหวไปเรื่อยนะครับ
รัฐบาลเองก็พยายามที่จะไม่เป็นคู่ขัดแย้งเราก็พยายาม ตรงไหนที่ถอยได้ก็คงถอยนะฮะ
แล้วก็ อยากให้บ้านเมืองมันไปได้ไงยิ่งช่วงวิกฤตโควิดแต่วันนี้เนี่ยผมว่า น่าจะใช้เวลาในการไปแก้ปัญหาเหล่านี้ดีกว่านะครับ
ส่วนม็อบเนี่ยที่มันเบาบางเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะผมคิดว่าคือบางทีการเคลื่อนไหวต่างๆไม่ต้องชุมนุมปิดถนนก็ได้นะครับ
วันนี้จริงสอสอต้องทำหน้าที่
เดี๋ยวขอแทรกอันนี้หนึ่งอันค่ะหนึ่งนาทีก่อนจบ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
แต่ว่าการเคลื่อนไหวทางการเมืองเนี่ยทำได้หลายอย่าง
ดูบอกกรายจุดเป็นตัวอย่างสิฮะผมว่าเป็นไปเป็นแกนนำดีกว่า
ผมเห็นบอกกรลายจุดเคลื่อนไหวเนี่ยนะฮะ
เคลื่อนไหวด้วยความแบบคือมีเหตุผลอะ
พูดจารู้เรื่องพูดง่ายเอาอย่างนี้ดีกว่า
ต้องถามเด็กเขาเลย ฟังบอกหรือ ลายจุดแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วแล้วท่านก็เป็นการ เคลื่อนไหวของท่านเนี่ย ผม expire ไปแล้วครับ
แล้วเวลาเคลื่อนไหวเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์อะไรต่างๆของท่านที่ไม่เกี่ยวกับหนึ่งหนึ่งสอง นะฮะ ครับขอบคุณครับขอบขอบคุณครับ อ่า
เพราะฉะนั้นคือผมว่ามัน คือวิธีการแบบนี้ที่คนรุ่นใหม่แบบ
น้องผมหรือผมเนี่ยต้องการไงไม่ใช่ ขึ้นเวทีแล้วก็ด่า
ใช้วาจาหยาบคายอะไรอย่างนี้ผมว่าไม่เกิดประโยชน์เลย
แล้วน้องๆนักศึกษาก็ในกลุ่มบางคนก็น่ารักพูดจารู้เรื่องนะฮะ
เพราะฉะนั้นคือน่าจะเคลื่อนไหวอย่างสงบแล้วมีมีเหตุผลดีกว่านะครับ
คุณผู้ชมค่ะคือที่เรานั่งประเมินกันเนี่ยคือไม่รู้หรอกว่าถูกหรือผิด
ประเมินกันนะตอนนี้นะคะแต่ว่าสถานการณ์จะเปลี่ยนไปอย่างไร
ก็ต้องดูเป็นรายวันนะคะแต่ที่แน่คิดว่าจนถึงสิ้นปี
ไม่น่าจะมีม็อบใหญ่นะคะแต่ว่าหลังปีใหม่ไม่รู้ไม่มีใครรู้ทั้งนั้น
คือขอเป็นของขวัญคนไทยแล้วกันนะว่าปีใหม่อยาก มีความสุข ค่ะ
อยากจะไปไหนก็ได้อยากจะเที่ยวแล้วโควิดอีกนะอยากขอขอ
ขอเป็นของขวัญให้คนไทยดีกว่าอย่ามีเลยครับม็อบ
วันนี้ขอบคุณดรธนกรค่ะ ขอบคุณบก. ครับ สวัสดีครับคุณสมบัติครับ สวัสดีครับลาย จุดค่ะ